มาดูอุบัติเหตุนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนที่จะไปดูภาพเนี่ยนะที่ฉันเล่าก่อนเลย
คือถ้าเกิดว่าคุณเห็นสภาพของรถตู้คันนี้
ดูภายนอกเนี่ยคนที่โดยสารมากับรถตู้ไม่น่าจะรอด
เป็นอุบัติเหตุรถตู้โดยสารค่ะพลิกคว่ำหลายตลบมาก
แต่ปรากฏว่าคนข้างในรอดทั้งหมดนะฮะสิบสามคน

แล้วคนที่มาโดยสารกับรถตู้คันนี้คุณดูนะ

คือคนที่โดยสารมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อเลยนะ
ว่าสิ่งที่เขาทำให้เขารอดปฏิหาร
เพราะเขามีของดีเขาแขวนเหรียญหลวงพ่อเปิ่น
ของดีของเขา พลานุภาพหลวงพ่อสาธุค่ะ ใช่ค่ะ
ตำรวจสพพวแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิพิทักการแม่สอด

หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารเสียหลัก
พลิกคว่ำบนถนนสายตากแม่สอดตำบลด่านแม่ละเมา

คือจุดเกิดเหตุอยู่หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสอง
ไปพบรถตู้โดยสารคันนี้ค่ะสีขาวเขียวหมายเลขทะเบียน สิบ สามเก้าเก้าหก ตาก
วิ่งระหว่างแม่สอดกับจังหวัดนครสวรรค์
สภาพแบบนี้คุณผู้ชมตามภาพเลยนะคะ

ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ สิบสาม คน

นายศักดิ์ชัยพุ่มพวงอายุสามสิบเจ็ดปี

คือรับผู้โดยสารมาทั้งหมด สิบสาม คน

จะไปส่งที่จังหวัดนครสวรรค์

รถตู้มันเกิดอาการสั่นแล้วก็เสียหลัก
พุ่งไปชนกับแท่งบารีเออร์เกาะกลางถนน
หลังจากนั้นก็พลิกคว่ำหลายตลบเลยนะคุณผู้ชม
พลิกคว่ำหลายตลบส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะ
เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีเหรียญหลวงพ่อเปิ่น
คุณผู้ชมเนี่ยนะเนี่ยนะที่หน้าอกเนี่ย
เป็นเพราะบารมีเหรียญหลวงพ่อเปิ่น
เหรียญนี้แหละที่ปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาด
คุณผู้ชมฟังเสียงคนขับรถค่ะ นี่เหรอ อ๋อ ครับผม แล้วก็มีตะกรุดอยู่ในกระเป๋า ตะกรุดควบคุม ตะกรุดด้วยเหรอ เหรอ เราออกจากแม่สอดมาใช่ไหม แปดโมงครึ่งมีผู้โดยสารกี่คนอะ สิบสามคน นะฮะแล้วมาถึงนี่มันมีอาการยังไงมั้ง ครับผมมาสอดแปดโมงครึ่งครับ สิบสาม
เขามารถมันสะบัดแล้วใส่ สะบัดเหรอเราก็ประคองไว้ ประคองแล้วมันไม่เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่
ส่วนผู้โดยสารหญิงอีกคนหนึ่งที่ก็โดยสารมากับรถตู้คันนี้นะคะ
เขาบอกว่าคือก็สังเกตเห็นนะคะว่าระหว่างทางรถตู้เนี่ย
ได้มีการขับแซงรถคันอื่นด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ายางระเบิด

แต่ว่าเคราะห์ดีมากนะคะผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยรอด เขาเองเนี่ย
เขาเชื่อว่าเพราะทุกคนเนี่ยรัดเข็มขัดนะ